สาวสวยเซ็กซี่ขยี้ใจดิฉันไม่ได้พูดถึงแจ๊กกะลีนนะคะ
ดิฉันพูดถึง
ภรรยาของคุณก้องห้วยไร่ค่ะคุณเบลนิษฐานั่นเองคุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดเนี่ยโพสต์รูปนี้บอกเลยว่าสะเทือนทั้งโซเชียล
ไปดูรูปนี้กันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ เป็นยังไงล่ะ นี่ เอาล่ะ
คุณผู้ชมบอกเลยปั๊วแล้วหนึ่งต้นเหตุของความปั่นป่วนทั้งหมดนั้น
เมื่อเบลค่ะลุกขึ้นมาจากเตียงใส่ทูพีชสีเขียวตองเหลืองไปเลย
โพสต์ท่าอวดเอลเอสนะคะแล้วปรากฏว่าสามีสุดที่เลิฟ
จะลงโทษด้วยการชวนมาปั๊มทายาทคนใหม่ซะเลย
เขาอยากมีลูกอีกคน อันนี้เขาชอบแซวกันเล่นๆ
งานนี้ค่ะสาวเบลบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะคะเลยว่ายังก่อนค่ะ
รอไปเลยอีกสักสองปีค่อยว่ากัน
ส่วนที่เห็นเบลสวยขึ้นสวยขึ้นทุกวันนะคะ
เธอก็ยอมรับตรงว่าไปจิ้มหน้ามาค่ะ

ก็ต้องดูแลตัวเองหน่อยอะค่ะไปฟังเสียงจ้า
เป็นคลินิกของพี่หนูเอง
ใช่ก็มีเติมแต่งบ้าง

ค่ะผิวก็แห้งก็ยังกระพึ่งคลอดน้องกะเพราพร้อม
ก็เลยแบบหาวิธีแบบฟื้นฟูร่างกายตัวเอง
ครับลูกคนที่สามครับผมเดี๋ยวผมจะผลิตให้เร็วที่สุดครับ
สัมภาษณ์ไปนิดหน่อยก็จะชวนปั๊มลูกตลอด

ภรรยาเขาสวยเซ็กซี่ขนาดนี้คุณผู้ชมค่ะ

ต้องเฉลยว่าเป็นเพราะว่าแฟนคลับเนี่ยเขาบอกว่า
เวลากล้องนะมันด่าเนี่ย

ประมาณว่าโดนด่าแล้วแบบว่าเอ้า
ถูกเลขเฉยเลยมันหมานมงเฉยเลย

ใช่ครับเจอหน้ากันแทนที่จะมาขอถ่ายรูปหน่อย

งงเหมือนกันนะ ค่ะนะคะก็ล่าสุดนะคะ
แจ๊กกะลินก็ให้คุณก้องห้วยไล่ด่าแล้วเรียบร้อย

ไปเองหรือเปล่าคิดว่าเขาชมว่าสวย